งตลอดตลาด
วันนี้นะคะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันเลย
ไปดูกันว่าราคาของเนื้อสัตว์ปรับเปลี่ยนหรือเปล่าในวันนี้ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทต่อฟองจ้า
ไปดูกันที่ราคาของปลากันบ้างนะคะ
ปลานินวันนี้นะคะกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ปลาทูนึ่งเข่งละแปะแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดค่ะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทจ้าคุณ
ส่วนราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนในวันพรุ่งนี้ไหม
มาอัปเดตกันต่อในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะ